คุณผู้ชมครับมีเหตุสาวกระบี่วัย ยี่สิบสี่ ปี
ถูกสุนัขแม่ลูกอ่อนกัด
และปรากฏว่าอาการของเธอนะเธอบอกว่าไม่ถึงห้านาที
เธอมีอาการขาอ่อนแรง
จากนั้นแม่ของเธอพาตัวเธอส่งโรงพยาบาล

หมอต้องตัดขาลูกสาวทั้งสองข้าง

แต่หลายคนก็ยังสงสัยทำไมถึงติดเชื้อเร็วจังนะครับ

นางสุภาวดีแก้วกำยานอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดกระบี่
ซึ่งเป็นแม่ของนางสาวพัฒระวดีนินอุปถัมภ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
นางสาวพัทรวดีถูกสุนัขกัด
ผู้เป็นแม่เปิดเผยว่าลูกถูกสุนัขแม่ลูกอ่อนกัด

และตอนนี้กำลังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
โดยหมอต้องตัดขาลูกสาวทั้งสองข้าง
เนื่องจากมีอาการติดเชื้อนะครับ

ผู้เป็นแม่และลูกสาวกำลังช่วยกันต่อเติมสาราอยู่หน้าบ้าน
เพื่อใช้เป็นร้านขายไก่ทอด
ระหว่างนั้นลูกสาวเดินไปเอากระบะผสมปูน
อยู่ห่างไปจากหน้าบ้านประมาณห้าสิบเมตร
ขณะที่ลูกสาวกำลังหิ้วกระบะปูนออกมา
ปรากฏว่าตอนนั้นถูกสุนัขเพศเมียชื่อเจ้าเข้าใหม่
ซึ่งเป็นสุนัขแม่ลูกอ่อนที่เพื่อนบ้านเลี้ยงไว้
กัดเข้าที่น่องด้านขวาไปหนึ่งครั้ง
เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์รวมถึงเจ้าของสุนัข
ก็ช่วยพากันนำตัวของนางสาวพัทรวดีเนี่ย

ก็คือพยายามที่จะแยกสุนัขที่กำลังกัดอยู่ออกไป
ทีแรกไม่คิดว่าลูกสาวจะมีอาการรุนแรง
แต่ว่าเวลาผ่านไปแค่ห้านาทีนั่นเอง
ลูกสาวบอกว่ามีอาการเหมือนไม่มีแรงที่ขา

ทีนี้ทั้งแม่ทั้งเพื่อนบ้านทั้งเจ้าของสุนัขและทุกคน
ช่วยกันนำตัวของนางสาวพัทรวดีไปส่งโรงพยาบาล

ก็พบเพียงเจ้าหน้าที่พยาบาลเข้าเวรอยู่
แล้วก็มีการตรวจอาการลูกในเบื้องต้น

ซึ่งพยาบาลแจ้งให้ทราบว่าลูกต้องเอ็กซาเรย์
แต่ก่อนหน้านี้เคยพาลูกสาวไปโรงพยาบาล

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เตือนว่าหากเอ็กซาเลย์
อาจจะส่งผลต่อลูกในท้อง

คือแม่ของนางสาวพัทรวดีเขาก็แจ้งพยาบาลไว้ก่อนแล้ว
แบบนี้ลูกตั้งคันอยู่นะครับ
ดังนั้นถ้าเอ็กซาเรย์ไปเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบหรือเปล่า
ทีนี้ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็เลยตัดสินใจ

จากนั้นพยาบาลก็ฉีดยาป้องกันพิสุนักบ้า
กับลูกสาวไปหนึ่งเข็มแล้วก็ให้กลับบ้านได้

กระทั่งรุ่งเช้าวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ

ปรากฏว่าขาของลูกสาวเขียวคล้ำทั้งสองข้างเลย

จึงรีบพาไปโรงพยาบาลเดิมอีกครั้ง

ไม่ใช่หมอสิเมื่อคืนนี้พยาบาลตรวจให้ใช่ไหม

ทีนี้พอมาโรงพยาบาลอีกครั้งนะครับ
พยาบาลที่ตรวจอาการก็แจ้งว่า
งั้นต้องส่งไปเอ็กซาเรย์ที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้ว
คือโรงพยาบาลที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ก็เลยมีการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลอันนี้ที่ที่สองแล้วนะ
ที่นครศรีธรรมราชตรวจออกมาปั๊บ

หมอบอกว่าเส้นเลือดที่ขาตีบ
จะต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแห่งที่สาม
โอ้โหมัน หลายต่อ อาการ รุนแรงขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะแล้วหมอก็บอกว่าอาการของน้องไม่ค่อยจะดีเลย

ซึ่งส่งตัวต่อไปค่ะจากโรงพยาบาลที่สามนะคุณผู้ชม

คือโรงพยาบาลมอหาดใหญ่
แล้วพอถึงโรงพยาบาลที่สี่หมอบอกเลยว่ายังไงก็ต้องตัดขา

ถ้าเกิดช้ากว่านี้เนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้

โอ้โหตอนนั้นนางสุภาวดีก็บอกว่าตกใจมากเลยนะ

หมากัดวันที่เจ็ดเข้าโรงพยาบาลสี่แห่งวันที่แปด
ใช่ คือคุณผู้ชมที่ฟังข่าวกับเราอยู่ตอนนี้
ทุกคนรู้สึกตกใจว่าทำไมอาการมันหนักขนาดนี้

ท้ายที่สุดเธอก็ตัดสินใจนะยอมให้ตัดขา

ก็โดนตัดขาใต้หัวเข่าทั้งสองข้าง
จากการที่สอบถามหมอที่โรงพยาบาลมอหาดใหญ่เนี่ยนะคะ
ก็รู้ว่าถ้าสมมุติเกิดว่าได้รับการรักษา
หลังจากเกิดเหตุไม่เกินสี่ชั่วโมง

ทีนี้ทางโรงพยาบาลก็มีการตรวจหาเชื้อตรวจอะไรเยอะแยะเลยค่ะ
ทีนี้แหละคุณผู้ชมผลปรากฏผลที่ออกมาคือ
ลูกสาวเป็นมะเร็งระยะที่สามแล้ว
แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เข้าใจว่าท้องท้องเนี่ยมันไม่ได้ท้อง
แต่ไอ้ที่อยู่ในท้องเนี่ยมันคือก้อนเนื้อแล้วมันเป็นก้อนเนื้อร้ายคุณ

ตั้งแต่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้ว

ส่วนสาเหตุของการตัดขานั้น
หมอที่โรงพยาบาลมอหาดใหญ่เนี่ย
ก็บอกว่ายังไม่ได้ให้รายละเอียดที่ชัดเจน
ซึ่งเข้าใจว่าอาจจะต้องรอผล
ว่าเป็นผลมาจากการที่ถูกสุนัขกัดหรือไม่
ผู้เป็นแม่ยังไม่เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาว

กระทั่งเมื่อเช้าวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ทางโรงพยาบาลแจ้งให้ทราบนะครับว่า
แผลที่ขายังมีอาการติดเชื้อ
ต้องตัดขาบริเวณเหนือเข่าขึ้นไปอีก

ก็เลยต้องส่งตัวให้ลูกสาวเข้ารับการผ่าตัดขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

นางสาวพัทรวดีนินอุปถัมภ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ย
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมอหาดใหญ่

ช่วยมาดูแลหน่อย นะครับ
แล้วก็ช่วยตรวจสอบเรื่องการรักษาให้น้องด้วย
ว่าเป็นการรักษาที่ถูกต้องตั้งแต่ต้นหรือไม่

ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ตรวจผิดหรือเปล่าว่าลูกสาวตั้งคัน

จริงตรวจตั้งคันนี่คือตรวจจากปัสสาวะได้

แต่ก็คืองงที่บอกว่ามีก้อนเนื้อ
แล้วก้อนตรงนั้นมันไม่ใช่เด็กแต่ว่ามันเป็นก้อนเนื้อร้าย

หลังจากสุนัขกัดได้มีการตรวจอะไรให้ละเอียด
หรือไม่อย่างไรว่าติดเชื้อเชื้อจากอะไร

แต่ปรากฏว่าเชื้อลามมาถึงอีกขาอีกข้างหนึ่งเลยเหรอ
ตัดทั้งสองข้างเลยภายในวันสองวันนะครับ
ก็ต้องมีการตรวจสอบเดี๋ยวตามเรื่องนี้กันต่อนะครับ